สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวง ในช่วงวันหยุดปีใหม่แบบนี้นะคะ ดาราหลายคนค่ะ วางแผนว่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวกับคนรัก แต่ว่าปีใหม่นี้หนุ่มเกรทวรินทร์ค่ะ เขาไม่ไปไหน ขออยู่จัดคิวงาน รวมถึงจัดคิวดูแลสุขภาพให้ลงตัวค่ะ
เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่มีหุ่นแซ่บไม่แพ้ใครสำหรับเกรทวรินทร์ที่เตรียมให้ของขวัญปีใหม่ตัวเองด้วยการวางแผนคิวงานแล้วก็การดูแลร่างกายให้ลงตัวค่ะ
เนื่องจากปีที่ผ่านมาเจ้าตัวมีคิวถ่ายละครแล้วก็งานอื่นๆรัดตัวทำให้ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายจึงอยากจะใช้โอกาสในวันขึ้นปีใหม่
เพราะว่าสามารถสร้างได้จากวินัยของตัวเองด้วยค่ะ
ผมไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากนะครับ
ก็อยากดูแลตัวเอง
อยากตั้งใจทำงานให้ผลงานออกมาดีที่สุด
เพื่อคนที่รักเราคนที่ชอบเราได้ภูมิใจกับผลงานของเรา
บางครั้งเวลาเราทำงานเยอะอย่างนี้

ร่างกายมันอาจจะฟื้นฟูไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน

การดูแลตัวเองก็ต้องดีขึ้นตามมา

ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการพักผ่อน
อย่างที่บอกมันทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจที่จะทำมันเลย
ผลเสียมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา
บางอย่างอย่างเช่นแบบเข่าที่เราไม่เคยเจ็บ
เตะฟุตบอลมาตลอดก็มีอาการ

เราต้องเราต้องใช้ใช้เขาอย่างเรียกยังไงต้องถนอมไว้อะไรอย่างนี้